ข่าวเช้าหัวเขียวมีเรื่องเฉียดให้หวาดเสียวอีกแล้วจ้า

เฉียดรางวัลที่หนึ่งไปตัวเดียวเท่านั้นคุณเห็น

เลขที่ออก เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม คือรางวัลที่หนึ่งแต่พี่แกซื้อ ศูนย์แปดหนึ่ง
เลขหน้ามันเป็นเลขเดียวที่ไม่ตรงกันเฉียดแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะพี่โจอี้
ถ้าเฉียดเลขหลังน่าจะมีสิทธิ์รางวัลใกล้เคียง

แต่เลขหน้าไม่มีหลายคนบอกกรี๊ด

ฉันว่าคุณโจอี้ก็กรี๊ด
นี่คือแฟนคลับก็ไปกรี๊ดด้วยนะก็บอกว่าเห็นแค่นี้ก็กรี๊ดแล้ว
อันนั้นคนที่เกือบแล้วนะเฮียโจ้นี่เกือบแล้ว
แต่คนที่ขึ้นแท่นเลยไม่เกือบแล้วอันนี้โดนไปเต็มมีหลายคน
คนโชคดีเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังไล่เลียงไปทีละคนเนี่ยนะคะ
เพราะมีทั้งพนักงานโรงงานมีทั้งช่าง
เป็นเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่บ้านหนองหัวช้างอำเภอบัวใหญ่
เมืองโคราชถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
หกล้านบาทเพราะว่าซื้อน้อยไปนิดนึงนะคะซื้อใบเดียว
ทันทีที่ทราบผลรางวัลเพื่อนบ้านมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยค่ะคุณพี่เสื้อดำเนี่ยนะคะ
นางสุวรรณเล่าว่าซื้อลอตเตอรี่ใบนี้มาจากแผงค้าแถวหน้าห้างสรรพสินค้าในบัวใหญ่
เลือกซื้อเลขตามทะเบียนรถคันเก่าตอนแรกหวังแค่ถูกเลขหน้าสามตัว
คือคนนี้ตอนที่ไปซื้อไม่ได้กะดูเลขข้างหลังเลยดูเลขข้างหน้าเจ็ดแปดหนึ่งอย่างเดียว
แต่พอรู้รางวัลเอามาตรวจเอามาถูกเลขทุกตัวเลยหกตัวโดนเข้าไปเต็ม
สั่นเลยทำอะไรไม่ถูกนั่งร้องไห้ค่ะ
เงินรางวัลที่ได้ถามว่าจะเอาไปทำอะไรเอาไปใช้หนี้ก่อนเลย
ทั้งตัวของตัวของตัวเธอเองแล้วก็ของญาติจากนั้นจะเอาไปทำบุญ
พร้อมทั้งเอาเงินมาต่อเติมบ้านเอามาต่อเติมร้านค้า
และเนื่องในวาระพิเศษนางสุวรรณยังใจปั้มเลี้ยงฉลองเพื่อนบ้าน
อิ่มฟรีไม่อั้นไปเลยค่ะ
ส่วนที่เมืองอุบลนะคะมีคนดวงดีเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นช่างหนุ่มคนนี้อายุไม่เยอะเลยนะคะยังเป็นเด็กอยู่เลย
และอุบลวันนี้เขาโพสต์แสดงความยินดีนะคะ
ระบุว่ารางวัลที่หนึ่งอุบลช่างมาทำร้านสยามชัยสาขาตรการถูก
รางวัลที่หนึ่งแล้วเขาก็ถ่ายรูปไว้ยิ้ม ยิ้มอ่อนเหมือนกันนะ
ยังไม่กล้ายิ้มแรงยังไม่ได้เอาเงินไปขึ้นไงยิ้มอ่อนๆเบื้อง
ต้นผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อหนุ่มดวงดีรายนี้แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้นะคะ
ก็เลยยังไม่ทราบรายละเอียดไปเอามาจากไหนพี่ฝันว่าอะไร
เดี๋ยวรอติดตามกันสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนสามีภรรยาคู่นี้
นายสมพงศ์กับนางสาววิมลทำงานโรงงานค่ะ
ปลวกแดงจังหวัดระยองกลายเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน
ถูกลอตเตอรี่สองใบเนี่ยรับไปสิบสองล้านบาท
เดินทางไปที่สพปลวกแดงก่อนเลยค่ะที่แรกไปลงบันทึกประจำวัน
ซึ่งเบื้องต้นสามีภรรยาคู่นี้ตกลงว่าจะแบ่งลอตเตอรี่กันคนละใบ
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาซึ่งทางฝั่งพันรยาบอกว่า
ซื้อลอตเตอรี่ในอำเภอปลวกแดงแต่จำร้านไม่ได้จ้ะ
และพอลงบันทึกประจำวันเสร็จทั้งคู่รีบเดินทางกลับทันที
ข้อมูลเราก็เลยได้เท่านี้นะคะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ

คนรวยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชม